ตลาดซื้อขายฟุตบอลไทยลีกนะครับซึ่งล่าสุด
บีจีทำการเปิดตัวเจนรบสัมภาวดีพร้อมกับข่าวลือของ
กองหน้าในวัย ยี่สิบห้า ปีจากการท่าเรือเข้ามาร่วมทัพ
ทำการถ่ายแล้วสดผ่านทางโทรทัศน์หรือว่าสื่ออย่างอื่นได้
แล้วก็มีข้อสรุปนะครับจัดทำเป็นคู่มือเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทั้งฟุตบอลฟุตซอลแล้วก็ฟุตบอลชายหาด

เพื่อให้ผู้ปฏิบัติตามนั้นเห็นภาพชัดเจน
ก่อนนำเข้าที่ประชุมสภากรรมการ ยี่สิบสี่ มิถุนายน
เพื่อรายงานให้ทราบโดยไม่ต้องขอมติเห็นชอบ
เนื่องจากเคยขอมติพิจารณาไปในที่ประชุมนะครับ
ก็มีการยกร่างไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
จากนั้นครับเป็นขั้นตอนการส่งต่อไปที่การกีฬาแห่งประเทศไทย

ถ้ากระทรวงการท่องเที่ยวมองว่ามาตรการครบถ้วนสมบูรณ์

ก็จะมาร่างระเบียบบทลงโทษ
หากมีการฝ่าฝืนแนวทางปฏิบัติด้วยเช่นเดียวกันนะครับ